นี่พี่จริงจังเหรอ สวัสดีค่ะ จริง

คือหนูชอบคนแบบชอบหุ่นหมีอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ชอบแบบว่าเออสักลายสักนิด
แล้วก็หัวแบบ skinhead สักหน่อยอย่าง เงี้ย วันนี้ข องพี่ไม่นิดนะ

หนูก็แบบว่านึกถึงใครไม่ได้เลยนอกจากพี่เก่งไง

พี่อย่าเพิ่งอ่อนแอ พี่อย่าเพิ่งอ่อนดอยดิ
บางทีอะผู้หญิงมันก็ต้องเล่นตัวบ้างปะ

หนูพูดไปงั้นแหละ แต่ในใจก็จีบหนูได้

นี่พี่จริงจังเหรอ?

แม่เชียร์บ้าเลย
แม่เชียร์ เออแม่เชียร์มากเลย
บ้านพี่อยู่แถวไหน

อุ้ยอยู่ไกลเหรอ ไกล

ดูได้ไง อยากไปดูกล้องอะไร เมื่อวานแบบว่าเมื่อวาน
มวยถูกคู่ ถ้าจะให้หนูมี

นึกออกปะ พี่เก่ง

วันอะ แล้วนี่

อยู่พัทยา หนูอยู่พัทยาค่ะ

อยู่คอนโด พี่ซอนไป ทำงาน ใช่ไหม พัทยาเออ พี่กำลังจะ ถ่ายบ้านพี่
อยู่คอนโดด้วยได้ไหม อุ้ย อะไร

ต้องพูดอย่างนี้เป็น สคริปต์เป็นสคริปต์ต้องพูดแบบนี้ใช่ไหม เป็นสคริปต์เหรอ

ลงไปซื้อคีย์การ์ดเพิ่ม น้องต่ออยู่พัทยา

หนูก็แบบว่านึกถึงใครไม่ได้เลยนอกจากพี่เก่งไง

อย่าเชียร์เลยเราเราเป็นพี่น้องกันแหละดีแล้วเนาะ

พี่พี่อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งอ่อนแอพี่อย่าเพิ่งอ่อนดอยดีบางทีอะ
ผู้หญิงมันก็ต้องเล่นตัวบ้างป่ะพี่ก็ต้องตามจีบหนูสิ
หนูพูดไปงั้นแหละ แต่ในใจก็จีบหนูได้ หนูโสด